คุณผู้ชมที่อุบลราชธานีค่ะมีคนร้ายคนหนึ่ง
ทำทีเป็นเข้าไปปฏิบัติธรรมในวัดนะคะแต่อาศัยจังหวะที่พระท่านสวดมนต์
ทำวัดเย็นอะไรแบบเนี้ยครับขโมยเงินในตู้บริจาค
โอ้โหไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ นั่งเนาะ นั่งเบิ่งลาดเลา
เห็นไหมคะผู้ชายคนนี้กล้อง วงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ ครับนั่งเนาะ
น่าจะวัยกลางคนศีรษะล้านนะคะใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
รองเท้าแตะสีดำคือเขาทำทีเป็นเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้นะคะ
วัดบ้านหัวเรือแล้วยกตู้บริจาคเงินไปเลย
นี่ค่ะที่อุบลราชธานีนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดพระครูสุจิตชัยโสพล
และทางผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวเรือผู้ใหญ่ทองดี
ไปตรวจสอบจุดที่ตั้งตู้บริจาคอะค่ะก็คือเป็นตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟ
อยู่หน้ารูปปั้นเหมือนหลวงปู่ทองอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านหัวเรือ
ทีนี้คาดว่าเงินบริจาคที่คนร้ายคนนี้ได้ไปเป็นหมื่นนะคะคุณผู้ชม
เป็นหมื่นเลยผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าทางคณะกรรมการเนี่ย
เปิดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟเป็นครั้งคราวช่วงโควิดสิบเก้า
วัดไม่ได้เปิดดูตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟก็เลยมีเงินอยู่ในตู้
นานแล้วเป็นหมื่นเลยทีนี้ค่ะชาวบ้านผู้ศรัทธาก็เข้าไปกราบไหว้
รูปปั้นหลวงปู่ทองมีการเปิดให้เข้าไปปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้
เนี่ยนะคะทีนี้มันก็จะมีคนที่แบบแฝงตัวเข้าไปอะ
ครับแล้วก็ไปเป็นคนร้ายก่อเหตุคืนที่เกิดเหตุนะคะ
จะเป็นช่วงที่ลูกศิษย์และพระสวดมนต์ทำวัดเย็นคนร้ายอาศัยจังหวะนั้น
ยกเอาตู้บริจาคของวัดไปแบบไม่กลัวบาปเลยนะคะพระแสงทองผู้ดูแลวัดหัวเรือก็บอกว่า
ตรวจสอบรอบคนร้ายงัดหน้าต่างของสาราแต่เข้าไม่ได้
ก็เข้าทางประตูด้านหน้าแทนเป็นอลูมิเนียมที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
และยกตู้บริจาคไปเลยอย่างที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด
ผิดกฎหมายและบาปด้วยทางวัดบอกขอให้เอามาคืนดีไหม
จะได้ไม่บาปไปมากกว่านี้ทางวัดทางพระท่านบอกแบบนี้เลยนะคะให้เอามาคืนเถอะ
แต่กล้องเห็นก็ชัดนั่นแหละว่าคือใคร ชัดค่ะ